ในพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์นะฮะล่าสุดมีรายงานว่าน้ำทะลักเข้ากลางเทศบาลทุ่งสงแล้วนะครับ
หลังจากที่ถูกพายุฝนกระหน่ำอย่างหนักติดต่อกันมาสองวันแล้วนะ
ก่อนที่ปลาบึกจะเข้าในวันนี้เนี่ยทุ่งสงศ์นี้เขาก็หนักนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐอยู่ที่อำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะครับ
คุณวรปัตรคงจิตงามนะครับจะรายงานเข้ามาทางโทรศัพท์นะครับ

ภูมินะครับสวัสดีพิธีกรทั้งสองท่านก่อนนะครับ
น้ำจากเทือกเขาหลวงและเทือกเขาเหม็นนะฮะ
มันมีสองเทือกเขาได้ทะลักเข้าลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ
เข้าท่วมตำบลนาหนองเสนแล้วก็ทะลักเข้า
ในตัวเมืองเทศบาลทุ่งสงศ์ซึ่งมีความความเร็วของน้ำเนี่ยมันเร็วมาก
ขึ้นเร็วมากซึ่งชาวบ้านที่อยู่ใกล้ บริเวณแหล่งน้ำลำคลองนะฮะ
ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้นะครับครับ
ก็ตอนนี้ก็ทางในอำเภอทุ่งสงศ์นะครับ คือคุณจิรโรจน์สำแดงนะฮะ
นายอำเภอทุ่งสงศ์เนี่ยได้ประสานหน่วยงาน ตำรวจ ทหารของมทบ
ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร แล้วก็ตชดสี่สิบสองค่ายศรีนครินทรา นะครับ
แล้วก็กรมอุทยาน ได้มาตั้งกองบัญชาการอยู่ที่ ศาลาประชาคม
ที่หน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสงศ์นะครับ ครับ
โดยประชาชนที่เดือดร้อนขนาดนี้นะเพราะว่ามันเป็นช่วงน้ำหลาก
เข้าตัวเมืองทุ่งสงศ์ในเวลาช่วงค่ำนะครับ ครับ
ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าประชาชนคนใดที่ทางหน่วยงาน
หรือว่ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือ อุทกภัยครั้งนี้ก็ประสาน มาทางท่านนายอำเภอได้
ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะฮะ
โทรโดยตรงกับท่านนายอำเภอนะครับ ครับ ซึ่งขณะนี้มวลน้ำที่อำเภอทุ่งสงเนี่ย
กำลังมีสีขุ่นแล้วก็มีความแรงและเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยเรื่อยนะฮะ อืม
เส้นทางที่ตอนนี้เส้นทางจากสุราช ไป ร่อนพิบูรณ์นะครับ
ช่วงหน้าปั๊มน้ำมันผาทองในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์เนี่ยฮะ
รถเล็กไม่สามารถผ่านได้นะครับเพราะมีระดับน้ำสูง
แล้วก็หน้าโลตัสทุ่งสงศ์ก็มีระดับน้ำท่วมผิวการจราจรอืม
ส่วนทางที่จะไปอำเภอบางขันจากทุ่งสงศ์ไปอำเภอบางขัน
ขณะนี้ได้รับแจ้งว่าบางเส้นบางเส้นบางตอนนะฮะรถไม่สามารถผ่านได้นะครับ
ครับ ส่วนต้นไม้ ตั้งแต่รับแจ้งจากท่านอำเภอที่ทั้งศูนย์บัญชาการเนี่ย
ต้นไม้เนี่ยล้มเส้นทางจากทุ่งสงไปทุ่งทุ่งใหญ่สายเก่านะฮะ
จะมีอยู่ที่ตำบลเขาขาวนะครับ
จะมีต้นไม้จำนวนมากโค้นล้มปิดการปิดถนนอยู่ครับ
และชุดอพบร ลงพื้นที่เพื่อแก้ไขสถานการณ์ก่อนนะฮะ
ทางอำเภอทุ่งทางอำเภอทุ่งสงศ์เนี่ยฮะ
ตอนนี้ได้แจ้งภัยพิบัติไป สิบสอง ตำบลทั้งหมดนะครับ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

เคเบิ้ลสายเคเบิ้ลแล้วก็มันขาดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทางการไฟฟ้าทางนายอำเภอนี่ก็แจ้งประสานไปตลอด
ตอนนี้ว่าให้ประชาชนต้องได้รับความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง
กระแสไฟฟ้าเนี่ยถ้าจะก็มีความจำเป็น
ช่วยแก้ไขให้ประชาชน
คุณวรปรัชคะฟังที่คุณวรปรัชรายงานเนี่ย
แล้วตอนนี้มวลน้ำที่อยู่บนเทือกเขาผมคิดยังยังลงมาไม่หมด
จากนาหลวงเสนก็ทะลักเข้ามาในตัวเมืองทุ่งสงอย่าง ตอนตอนนี้ยังยังมาเรื่อยๆไหมคะยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนตอนนี้ยังยังยังเพิ่มระดับอยู่ฮะ
ยังเพิ่มระดับอยู่ แต่ไม่ไม่ทราบว่าจะเพิ่มระดับขึ้นไปประมาณ สักเท่าไหร่นะครับ
เฉพาะที่หน้าเทศบาลเมืองทุ่งสงนะฮะในช่วงตลาดสดแถวนั้นก็ประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรอยู่อยู่ประมาณนั้นนะครับครับ
คือฝนฝนที่ตกลงมาสองวันเนี่ยแล้ววันนี้พอพายุเข้ามาตอนเที่ยงสี่สิบห้าเนี่ยก็เลยทำให้น้ำที่สะสมอยู่บนเขาเนี่ย
อบพยพไปหมดแล้วไหมคะหรือว่ายังไงบ้างคะ
ทางเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์นายธงชัยวัชระดำรงนะฮะ อ่า
ได้ให้รถ ฉุกเฉินติดไมโครโฟนแล้วก็ประกาศ
ชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำนะฮะ
ให้ช่วยยกของให้ไว้บนที่สูงนะครับ
ครับผมพอหลังจากนั้นประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
ก็น้ำเริ่มสีขุ่นมัวมาตามแม่น้ำลำคลองเส้นทางหลายสาย
แล้วก็มีความเร็วเชี่ยวกราก
พร้อมกับมีไม้มีอะไรมาเต็มหมด
ก็คือบางส่วนอพยพไปบางส่วนขยับไปอยู่
ชั้นสองที่สูงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับแล้วไม่ทราบว่าสถานการณ์คืนนี้
เพราะว่าน้ำมันเข้าช่วงกลางคืนใช่ไหมครับ
ประชาชนที่ห่างออกจากตัวเมืองไปเนี่ย
ไม่ทราบว่าจะมีข้อมูลข่าวสารยังไงบ้าง
แล้วก็ไม่ทราบว่าทางหน่วยงาน
เนี่ย เขาได้รับทราบข้อมูลจากประชาชนบ้างไหม
ก็เป็นห่วงเรื่องนี้ในช่วงมืดนะฮะช่วงน้ำหลากตอนมืดนี่ครับ
คุณวรปัตรอยู่ในพื้นที่ตลอดดังนั้นตอนนี้
ที่คิดว่าน่าเป็นห่วงที่สุดที่ทุ่งสงศ์เนี่ยคืออะไรคะ
ก็คือน้ำแล้วก็เรื่องสัตว์

เพราะว่ามันบางพื้นที่เนี่ยยังเป็นป่าอยู่ใช่ไหม
ยังเป็นป่าแล้วก็พอน้ำหลากไหลหลากเนี่ย
พวกสัตว์เลื้อยคานหรือว่าสัตว์มีพิษทั้งหลาย
มันจะขึ้นไปหาที่พักอาจจะไปติดอยู่ที่ บ้านของชาวบ้าน
แล้วก็เกิดกระแสไฟฟ้าดับอะไรอย่างนี้
แล้วก็โดนเข้าอะไรเข้าแล้วก็นั่นแหละฮะที่เป็นห่วงอยู่อืม
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือไม่ทราบว่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้เนี่ย
จะช่วยเหลือยังไงมีการมีใครเข้าช่วยเหลือบ้างอะไรเป็น
มันมีผลกระทบเยอะถ้ามันหลากกลางคืนเนี่ยครับครับอ่า
เป็นว่าเดี๋ยวเราจะเป็นสื่อกลางให้แล้วกันนะครับคุณวรปัตรครับ ครับผม
เอาเป็นว่าที่ทุ่งสงศ์เนี่ยถ้าฟังจากคุณวรบัตรบอกเลยเนี่ย

มีอะไร ตรวจสอบเพิ่มเติมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมสวัสดี
ท่านที่อยู่ที่ทุ่งสงศ์นะครับท่านจดเบอร์โทรศัพท์ของนายอำเภอทุ่งสงศ์ไว้นะฮะ
คุณวรปัตรผู้สื่อข่าวของเราได้แจ้งเอาไว้นะครับ
ท่านนายอำเภอทุ่งสงศ์บอกว่าโทรหาได้เลยนะฮะ